คุณผู้ชมคะปกติเราเล่าข่าวเหล็กไหลเราก็จะเห็นแบบเป็นก้อนๆใช่ไหมครับ ครับ
ไซส์มันก็จะไม่ใหญ่มากแต่คราวนี้ที่ดิฉันจะพาไปดู
เหล็กไหลสี่สิบตัน จะมีพุทธคุณยังไงลองดูก่อนค่ะ ฮะ ครับ
มาแล้วนะคะกล้องวงจรปิดมันอาจจะอยู่ตรงนู้น

เหล็กไหลต้องเจอในถ้ำสิ นี่ได้ไง อ่าแต่เหล็กไหล นี่อยู่กลางถนนเลยคุณสืบสกุล
นี่เป็นจังหวะที่รถกำลังต่อคิวจะยูเทิร์นอยู่
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูดีนะ
เดี๋ยวดูดูนะดูนะ นี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
พอกระบะคันนี้อายูเทิร์นมาได้แล้ว แล้วอุ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคุณผู้ชม
มุมที่คุณผู้ชมจะดูเนี่ยคือมันจะได้เห็น อะ มันเห็น ไกลมาก
จังหวะแบบนี้ เห็นสีเหลืองที่เราชี้ไว้ไหม
เหตุการณ์เนี้ยรถที่บรรทุกเหล็กมาเป็นแผ่นเหล็กค่ะ
ข้างหลังมันก็เลยไหลลงมาแบบเนี้ยเทมาแล้วน้ำหนักอะดูสิ
อันนี้มันเทมาจากด้านหน้าเลยนะ หนักสี่สิบตันอะอุ้ย
กดหัวรถพ่วงนี่คนขับรถทำยังไงอะคนขับรถเมียลูก
ติดอยู่ข้างในออกไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยเหลือนะ
นำอุปกรณ์แล้วก็เอาไปช่วยช่วยชีวิตคนที่อยู่ในรถก่อนเอาตัวออกมาได้นี่
คดีเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะคุยกับคนขับรถพ่วง
คนขับรถพ่วงบอกแบบนี้ผมขับมาจากฉะเชิงเซานะ
จะไปส่งเหล็กที่นครพนมพอมาถึงเนี่ยถนนเส้นนี้ค่ะ
สายสุวรรณสอนยูเทิร์นหน้าตลาดบ้านนาที่นครนายกน่ะ
ผมเพิ่งออกตัวข้ามแยกไฟแดงมามาได้แป๊บเดียวสักสามสิบเมตรอะ
ถึงจุดยูเทิร์นตรงนี้กระบะเขียวเขาเลี้ยวตัดหน้าผม
จุดสาเหตุคืออะไรกระบะเขียวตัดหน้าผมก็เลยต้องเบรกเบรกกึก
เหล็กมันก็เลยไหลลงมาข้างหน้าแบบนี้นี่ยังดีนะเนี่ยไม่มีรถคันอื่นอยู่ข้างหน้า
แล้วเมื่อกี้ที่มองกันอึ้งเพราะอะไรกระบะเขียวพอยูเทิร์นเสร็จแล้วไปเลยจ้ะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เขาต้องเคลียร์กับเหล็กไหลมันไม่ได้มีพุทธคุณอะไรนะคุณ
แต่ก็ต้องมาเคลียร์เส้นทางกันแล้วเขาต้องเปิดเส้นทางสำรองก่อน
เพราะว่าตรงนี้ไปไม่ได้เลยค่ะเคลื่อนย้ายเหล็กออกจากผิวถนนตรงนี้ก่อน
ใช้เวลาห้าชั่วโมงนะท้ายที่สุดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบแหละ
อย่างกระบะเขียวใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดเหตุนี้
ก็ต้องเรียกให้มารับทราบข้อเก่าหาต่อไปด้วย
บอกพอไหลมาแบบนี้นะรถบรรทุกคอหักเลยนะฮะ
โชคดีที่คนในรถไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเหล็กมันไม่มาทับ หน้ารถมาก
คนในรถมีคนขับเป็นผู้ชายแล้วก็มีภรรยานั่งอยู่
สามารถหนีออกจากรถได้นะฮะ นี่เรียกว่าเหล็กไหลของคุณนะ